ก็ทำให้มีผู้หญิงคนหนึ่งเขานำประสบการณ์ตรงของเธอ
บอกว่าตกเป็นเหยื่อ
คนบันเทิงรีวิวสินค้าจนเธอนั้นต้องพบกับฝันร้าย
คือเธอเชื่อเชื่อที่ดาบราถือ
เชื่อที่ดาบราบอกว่าใช้แล้วดี
เธอก็เลยใช้ตามและสุดท้ายจากหน้าสวยของเธอ

เธอบอกว่าเธอเคยคิดด้วยนะ
พอมันพังแบบนี้ผู้หญิงนะกับความสวยความงาม
พูดตรงเครียดมากนะคะบอกเลย
เธอเคยคิดจะฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ
เพราะว่าถูกคนทักว่านี่เป็นเอสเหรอ
โอ้คนทักก็คิดได้นะ
คือเรื่องนี้ถูกเปิดเผยจากเจ้าของทวิตเตอร์
อีน่าสิวชื่อของเขาเลยนะฮะ
ทวิตรูปภาพใบหน้าของตัวเธอเอง
เพื่อหวังเตือนสติคนที่อยากหน้าใส

จนต้องพบกับฝันร้ายใบหน้าเต็มไปด้วยสิว

เราเป็นคนหนึ่งที่เคยผิวหมองมีสิวนิดหน่อย
ความที่อยากหน้าใสเลยซื้อเซรั่มน้ำสีชมพู
บล็อกเกอร์สายเก่าคนที่สันเยอะ

ใช้ไปเพื่อนทักว่าทำไมหน้าแดง

ทักว่าเป็นเอสเหรอหนู
แท็กไว้ในข้อความเธอว่า
แฮชแท็กเมจิกสกิน

ออกมาแบบนี้แล้วเจ้าตัวยังเล่าเพิ่มเติมว่า

หน้าใสมากเลยเลยอยากใช้ตาม
เพราะราคาหลักร้อยพอจะซื้อไหว
แต่สุดท้ายมันไม่เห็นผลทางบวก

สิวเหอขึ้นมาเป็นกระจุกเลย
ตอนนี้เธอไปรักษาสิวกับหมอ
กว่าฤทธิ์ของสารเคมีจะหมดไป

โดยที่ไม่ให้เธอใช้อะไรกับใบหน้าเลย

หน้ามันคือมันคือสิ่งแรกที่คนเห็น
นะคะเวลาออกไปทำงานออกไปเรียนหรือออกไปไหนก็ตาม ต้องรออะไรรู้ไหมคุณ รอผิวซ่อมแซมตัวเองให้ได้ เธอบอกว่าต่อไปนี้จะไม่ลองอะไรในอินเทอร์
เน็ตอีกแล้ว นั่นฮะ ประสบการณ์ตรงนะครับที่เขาเอามาแชร์แชร์กันนะฮะ
ก็ตอนนี้ก็เริ่มมีหลายคนแล้วค่ะที่ออกมาหลังจากที่ได้รับผลกระทบนะคะ